ค่ะ ใครอะใครอะใครอะ
ก็ชอบอาเล็กธีรเดช
บอกเลยเมื่อวันก่อนเห็นในไอจีฉันสไลด์ขึ้นมา อุ้ย ค่ะ
ดูสิกล้ามแน่นหลังขาว
เห็นแล้วแบบอุ๊ย แหวเลย ยังไง
นี่กี่บาทคะที่ฉันขอซื้อที่ดินตรงนี้
คุณผู้ชมเห็นแล้วมันใจสั่นเนอะแต่ก็ชอบ
วงแขนกล้ามเป็นมัดมัด
น่าจะกัดแขนเล่นเบา

นี่วันก่อนฉันไปถามสาวโบมาแหละว่า
ฝ่ายนั้นเขาดีใจหรือเปล่าใจเป็นยังไงบ้าง
ไม่ห่วงแฟนเลยเหรอโชว์ขนาดนั้นค่ะ
ส่วนหนุ่มอเล็กเนี่ยบอกว่าอุ๊ยพี่สบายอย่างที่เห็นนะ

ให้โชว์ได้โบอะไม่หวงหรอกนะอเล็กอะ
แล้วถ้าโบเขาจะน้อยชิ้นบ้าง
ถ้าฝ่ายหญิงเนี่ยจะแบบว่าแวบแวมบ้างนะคะ
เปิดหลังบ้างอเล็กจะว่าไงบ้าง
ห่วงไหมไฟเขียวเปล่าเดี๋ยวไปฟังกันค่ะ
เราไม่เคยห้ามเราก็อาจจะบอกว่า หรือเปล่า
อันนี้ไปหรือเปล่าหรือว่าแบบเอ๊ะรูปนี้
รูปนี้แบบ มุมมุมมันไม่โอเคหรือเปล่าอะไรอย่างนี้

เคยสัมภาษณ์หลายรอบแล้วครับเราไม่ได้ห่วงเรา
คือ ไม่มีใครจะมาแย่งไปจากเราได้อยู่แล้วไง
เราใช้ใช้คำว่าห่วงมากกว่าห่วงห่วงภาพลักษณ์

เออแฟนผม แฟนผมอะไร

โทษนะคะนี่มันวันวาเลนไทยหรือว่าอะไรคะ
ตอบคำถามแบบนี้คนโสดตายเรียบเลยนะ

แฟนคลับยังไงอ้าวนี่แฟนผมอะ

ในงานเดียวกันค่ะเจออีกหนึ่งสาวพี่เชอรี่เขมอับสอนนะคะ
ละครพี่เชอรี่เนี่ยใกล้จะได้ชมแล้วนะ
น่ารักเนาะก็เล่นคู่กับอเล็กนี่แหละค่ะ
ต้องบอกว่าคัมแบ็คในรอบ แปด ปี
เลขแปดต้องมาหรือเปล่างวดนี้ติดตามกันดู

พี่เชอรี่เนี่ยเล่าให้เราฟังว่าเข้ากองไปวันแรกๆโอ้โห

เนี่ยเหมือนอยากจะรับน้องอะจัดซีนโหดๆให้ก่อนเขาก่อนใครเลยจ้า

พอซีนซีนแรกที่เขาให้เราเล่นก็คือดราม่าขีดสุดเลย
เราก็แบบทำไมรีบปิดโลเคชั่นเหรอคะ
แบบว่าเอ๊ะทำไมจัดแบบซีนยาก
วันสองวันแรกก็คือไปถึงตอนแปดแล้วอะที่ถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วแบบรีบเหรอคะรีบเหรอคะ
ไม่ให้เวลาแบบในการอุ่นเครื่องเหรอคะอะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่เขาก็แบบมันดีในในข้อดีของมันก็คือ
พอมันยากไปขีดสุดแล้วอะมันทลายความกังวลความกำแพงอะไรทั้งหลายของเราไปหมดเลย
แล้วก็กลายเป็นว่าเราโฟกัสกับงานก็เลยไม่ได้คิดอะไร
แล้วก็ทำให้ไม่ต้องใช้เวลาในการปรับตัวเยอะ
แล้วเราก็รู้สึกสบายใจอะแบบพอมันผ่านตรงนั้นมาได้
คือสวยยันฟันนะคะเรือนขวัญ

แต่ว่ายังใส่ชุดนักศึกษาอยู่นะรับบทเป็นนักศึกษาอยู่นะ
เนียนมากค่ะพี่ขาเดี๋ยวติดตามกันนะคะละครน่าสนใจทีเดียว
ส่วนสาวคนนี้อแมนดาเอิร์ฟดัม
คุณแพงมาตาลดาฉันดูอยู่
เป็นแฟนคลับเขาแล้วสินี่น้องคนสวยนะคะ
มารับงานแสดงบอกเลยว่าปังมากนะคะหนูแพง
หรือว่าอรุณรัศมี ถูกโอ๊คถูกใจแฟนละครไม่เบา
จริงแต่เขาสวยนะในเรื่องมาตา จริง
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้ลุ้นนะเขากับคุณไตรฉัดกำลังลงเอยกันหรือเปล่า
ลงเอยแบบไหนส่วนพาร์ทนางงามค่ะก็มีเรื่องวุ่นอยู่เหมือนกัน
แมนด้าบอกอุ๊ยพี่หนูก็เสียดายเหมือนกันที่ไม่ได้โชว์ชุดว่ายน้ำ
เพราะว่าอุตส่าห์ฟิตหุ่นมาแหมจะได้เหมือนกัน

แล้วก็ไปต่างจังหวัดเนาะนี่ผู้จัดการจะรู้ดี
ถือเวทไปด้วยนะเอาเวทไปด้วย
ว้าว

สรุปพอจดหมายออกมาปุ๊บ สรุปวางเหล็กเลย

ค่ะเพราะว่าด้าคิดว่าถ้ามันได้เกิดขึ้นจริง
มันน่าจะเป็นโชว์ที่สนุกสำหรับแฟนหลายคน
มันก็เป็นเหมือนการเปิดตัวนางงามไปเลย
ด้าคิดว่าแฟนนางงามน่าจะ ชอบกันเลยแหละ
หลายคนอาจจะแบบรอด้วยซ้ำ